จุดที่เขามีการจัดงานกันนะคะงานวันวาเลนไทน์งานจดทะเบียนสมรส
หลายคนก็ใช้วันนี้เป็นเลิกดีนะคะไปดูที่นคร นครราชสีมากันหน่อย
โอ้โหต้องบอกว่าตรงนี้ก็เป็นแลนด์มาร์คของการจดทะเบียนนะที่อำเภออำเภอเมือง
เพราะว่าเขาจดทะเบียนเสร็จเขาก็จะไปไหว้ยะโมไปลอดประตูชุมพลกัน
แต่ไฮไลท์ของคู่ที่มาในวันนี้เนี่ยนะคะนอกจากคู่รักคู่อื่นแล้วเนี่ย
สาวธอมนะคะหนึ่งท่านและอีกท่านหนึ่งก็เป็นสาวประเภทสอง
เรียกว่าเป็นคู่รักทางเลือกคู่นี้เลือกมาจดทะเบียนกันที่นี่ด้วยเช่นเดียวกัน
เป็นคู่ไฮไลท์เลยค่ะนางสาวรจนีอิ่มแมนหรือคุณจอยเป็นสาวหล่อนะคะ
กับนายโสมณัฐเกิดเทศหรือคุณแบล็คเป็นสาวประเภทสองค่ะ
เป็นคู่รักเพศทางเลือกคุณแบล็คเนี่ยบอกว่าวันนี้มีความสุขมากเลย
สองท่านนี้คบกันมาปีนึงแล้วเพิ่งแต่งงานกันเมื่อเดือนที่แล้ว
สองวันก่อนมีข่าวดีคุณนัทพงศ์คุณจอยตั้งท้องแล้วได้สามสัปดาห์ค่ะ

คือจริงแล้วสองท่านนี้เขาก็ตั้งใจจะจดทะเบียนสมรสกันแล้วเดือนหน้า
แต่เดือนนี้มีงานพอดีก็เลยถือโอกาสวันวาเลนไทยนี่แหละ
จดทะเบียนสมรสซะเลยเป็นวันดีอยู่แล้วด้วย
แล้วทิ้งท้ายบอกมีความสุขมากอยากให้ทุกคนมีอิสระในความรัก
ไม่แบ่งแยกเพศสภาพอยากให้สังคมเปิดใจกว้าง
สำหรับกลุ่มคนที่เป็นเพศทางเลือกค่ะ
ก็เลยมอบให้ดิฉันนาง เป็นสิริมงคลกลับไปด้วยนะคะ เจนมากๆก็

จริงแล้วคำว่าสมรสเท่าเทียมค่ะ
มันไม่ควรเกิดขึ้นแบบแค่ระหว่างเพศตรงข้าม
มันควรจะเกิดขึ้นด้วยท้องที่เดียวกันนะฮะ
เพราะว่าเป็นแบบการจดทะเบียนระหว่างบุคคลต่อบุคคล

ก็รู้สึกดีใจมากค่ะวันนี้สนุกสนานเลยแล้วก็
มากเพราะว่าก็ตั้งใจจะมาจดอยู่แล้วอะค่ะ
แล้วก็มาดูอีกที่หนึ่งบ้างนะคะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศความรักเรียกว่าพิสูจน์รักแท้
ในอีกรูปแบบหนึ่งที่ที่ว่าการอำเภอกำแพงแสนนะคะ
คุณคมสรรอายุห้าสิบเอ็ดปี
ก็เข็นรถวิวแชร์นะคะ
ที่นั่งอยู่คือนางสาวแข่งแขดีอ่วมอายุห้าสิบเอ็ดปีเหมือนกัน

พาเธอมาจดทะเบียนสมรสพร้อมกับคู่รักอีกหลายสิบคู่เลยค่ะ
คุณแข่งแขบอกว่าเธอกับแฟนคบกันมาตั้งแต่อยู่มัธยมค่ะ
ก็อยู่กินกันมายี่สิบปีแล้วนะคะ
ไม่เคยจดทะเบียนสมรสไม่มีลูก
ปีที่แล้วป่วยเป็นเบาหวานแผลติดเชื้อแล้วลุกลาม
เธอต้องตัดขาซ้ายทิ้งเธอก็ท้อใจ
คือก็กลัวจะเป็นภาระให้แฟน
คุณคมสรรอยากจะให้เธอมั่นใจ
อยากจะสร้างความมั่นใจให้เธอว่าเราจะอยู่ด้วยกัน

วันนี้ก็เลยชวนกันมาจดทะเบียนสมรสค่ะ
นี่เป็นแบบความประทับใจนะคะ ใน ครับ
ในความรักของคนทั้งคู่ค่ะ
อยู่ด้วยกันนะคะช่วยเหลือมาตลอด

อยู่ได้นานแล้ว
วันนี้ก็เลยคิดได้ว่าจดทะเบียนวันที่สิบสี่กุมภา
ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านเลยนะคะ